เอาไปกันที่ข่าวต่อไปค่ะเรื่องราวเกาเหลากันต่อเลย
ต้องบอกว่าเกาเหลาคู่ใหม่แล้วกันนะฮะ
สำหรับโบเมลดากับปุ๊กลุ๊กฝนทิพย์
อยู่ช่องเดียวกันแต่ว่ามาเกาเหลากันได้ยังไง

โบไมค์โบไมค์คู่นี้เขาเป็นคู่จิ้นกัน
แล้วจู่ปุ๊กลุ๊กมาสนิทกับไม้พัทรเดชแบบนี้

และล่าสุดเขาไปเดินแบบงานเดียวกันคุณผู้ชม
เดี๋ยวจะได้รู้กันนะคะว่าโบเมลดาเขาจะเคลียร์ยังไง
แต่ต้องบอกเลยว่ามันเป็นประเด็นให้ชาวเน็ตเนี่ย
เมาส์สนั่นกันเกี่ยวกับคู่จิ้นวิกหมอชิด

ซึ่งพักหลังมาเนี่ยคู่นี้ไม่ค่อยมีละครคู่กัน
ก็ห่างกันบ้างแล้ววันก่อนที่มีงานเลี้ยงบ้านโบไมค์เนี่ย

คือมาคนเดียวอีกคนนึงไม่ได้มากัน
แล้วต้องบอกเลยว่าตั้งแต่หนุ่มไม้เขาโคจรไปป๊ากับปุ๊กลุ๊กฝนทิพย์นะฮะ
นางเอกหน้าไทยคนสวยเนี่ยรวมไปถึง
หลังจากที่ไม้ออกมายอมรับด้วยว่าช่วงนี้ความสนิทสนมกับนางเอกคู่จิ้น
ต่างคนต่างทำงานไม่ได้คุยกันเยอะเหมือนเดิมแล้ว
ชาวเน็ตก็เลยฟันทงว่าเออไม้กับโบห่างกันแน่เลย
ห่างกันแบบนี้เป็นเพราะอะไรเพราะว่าไม้มีคู่จิ้นคนใหม่หรือเปล่า

ล่าสุดค่ะสาวโบที่มาร่วมเดินแฟชั่นโชว์ในงานเดียวกันกับสาวปุ๊กลุ๊ก
ก็ถือโอกาสนี้เคลียร์ชัดเลยบอกว่า
ไม่ได้มีปัญหาทะเลาะกันตามที่มีข่าวออกมา
ยอมรับด้วยว่าความสัมพันธ์กับคุณไม้ห่างกันจริง
แต่เป็นเพราะว่าทั้งคู่ไม่ได้เล่นละครด้วยกัน
ย้ำอีกครั้งนะคะไม่ได้มีปัญหากับไม้แล้วก็ไม่ได้มีปัญหากับปุ๊กลุ๊กด้วยค่ะ
พี่ใหม่ ปกติดีค่ะปกติดีก็แบบไม่ค่อยได้เจอกันแล้ว
ไม่มีละครคู่กันแล้วบ้านคู่จิ้นก็ยังมีอยู่ค่ะ
ใช่เราก็ทำงานกันได้แต่แค่ไม่มีคนจ้างงานคู่แค่นั้นแหละใช่

ก็ห่างค่ะห่างกันมาสักพักแล้วแบบเหมือนแบบไม่ได้คุยกันแล้วใช่
เพราะว่าพอเล่นละครปั๊บมันเหมือนมีเรื่องให้คุยกันเยอะ

อย่าคิดกันเองนะทุกคนนะฮะ
พวกเราไม่ได้มีปัญหากันอย่ามาสร้างปัญหาให้พวกเรากันเองนะฮะ
เคลียร์ค่ะไม่มีปัญหาเราใครก็ไม่อยากมีปัญหาอยู่แล้วใช่ไหมล่ะ
แล้วก็คนข้างนอกอย่างนี้เขาก็ชอบแบบช่วยคิดว่าเดี๋ยวต้องมีปัญหาแน่

ไม่มีแน่นอนนะคะแต่จริงจะบอกว่าคุณโบกับปุ๊กลุ๊กเนี่ยก็มีความคล้ายกันอยู่บ้างนะ

สายนางแบบนางงามว่ากันไปนะคะ
นอกจากนี้สาวโบพอแบบห่างคู่จิ้นก็มีกระแสข่าวว่านุ่มคนอื่นตามจีบด้วยนะคะ
หลายคนมองนะคะว่าหนุ่มกัปตันชนลทรพระเอกขวัญใจเก้งกวางตามขายขนมจีบเธออยู่
แต่ดูเหมือนว่าลุ้นยังไงคู่นี้ก็ลุ้นไม่ขึ้นค่ะ
งานนี้สาวโบก็ชี้แจงว่าเออเธอกับกัปตันเป็นเพื่อนกันเหมือนเดิม
พร้อมย้ำชัดด้วยนะคะว่าไม่ได้คิดเปลี่ยนสถานะเป็นคนรู้ใจแต่อย่างใดค่ะ
เนื่องจากมองว่าเธอกับกัปตันเป็นเพื่อนกันจะดีกว่าในความสัมพันธ์ที่เป็นคนรักค่ะ
มันเหมือนมันเป็นเพื่อนกันไปแล้วอะก็เลยแบบเออเป็นเพื่อนกันไปค่ะใช่
ไม่ขึ้นเลยว่างั้น

ถ้าสมมุติจะเป็นจริงก็คงอยากให้เป็นในอนาคตมากกว่าในตอนนี้
เพราะว่าถ้าเป็นตอนนี้เดี๋ยวมันก็อนาคตไปก็เกลียดกันอีก
ถ้าหนูมีแฟนนี้ใช่ไหมถ้าเลิกกันไปหนูก็เหมือนเดิมแต่ไม่รู้อีกคนนึงเขาจะเกลียด
อะไรอย่างนี้ไงคือก็อยากให้มันเหมือนเดิมไง
ก็อยากให้มันเหมือนเดิมไงคือเอาสรุปว่าไม่ได้โกรธใครไม่ได้เกาเหลากับใครและคนที่มาจีบใหม่เนี่ยก็ไม่ใช่คนรู้ใจ
เขาบอกว่าไม่อยากให้ความสัมพันธ์แบบเพื่อนมันต้องแบบวันหนึ่งถ้าคนเราคบกันเป็นแฟนเป็นเพื่อนกันแล้วมาเป็นแฟนกันเลิกกันไปความสัมพันธ์มันเสียเขาบอกแบบนี้เออเป็นเพื่อนกันแบบนี้ดีแล้ว
บอกว่าเดี๋ยวกลับมาเป็นเพื่อนกันได้ไปฟังเพลงพี่ป้างว่าคบไม่ได้ อย่าให้ต้องร้องเลยเสียงไม่มี

อย่าคบเพื่อนอย่าคบเพื่อนไม่เอาไม่ดีไม่ดี

หมายถึงว่าเพื่อนแบบต่างเพศ